เชื่อว่าคอสนุกเกอร์หลายคนก็รอคอยการเจอกันของสองคนนี้
เขากลับมาเจอกันอีกครั้งนั่นคือต้องสิทธิ์ชอยหรือว่าวัชรพลผู้โอบอ้อม
สนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทยนี่ได้ยินชื่อตั้งแต่เด็กเลยนะ
แล้วก็มัจจุราชผมทองสตีเฟนเฮนรี่คนนี้ก็โด่งดังนะคะ
แชมป์โลกเจ็ดสมัยชาวสก๊อตแลนด์วัยห้าสิบปีประกาศเลิกเล่นไปแล้วกว่าเจ็ดปี
ก่อนที่จะแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลก
ที่ บี ซี ซี Hall ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะสตีเฟนเฮนรี่ไปได้ สามต่อสอง เฟรมค่ะ
ดต่อสามสิบห้า สามสิบห้าต่อสาม ศูนย์ต่อห้าสิบเอ็ด ยี่สิบแปดต่อ
และ ห้าสิบเก้าต่อยี่สิบสี่ ก็นับว่าสูสี
สมการรอคอยของบรรดาแฟนสนุกเกอร์
เป็นคู่แข่งที่ผมมีโอกาสดูสนุกเกอร์ในวัยเด็กๆ
ภาพจำมันยังเลือนลางแต่จำว่าคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็น

ก็เป็นนักสนุกขวัญใจชาวไทยนะครับ
ไปดูอีกข่าวนะครับดรสลาวุฒิดิษยวัฒนะนะครับ
ผู้จัดการกิจกรรมพิเศษและกีฬาบริษัทไทยน้ำทิพย์
คอมเมอร์เชียลจำกัดร่วมกับสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย
เงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
แข่งกันช่วง เจ็ด กันยายนนะครับไปถึง สิบสอง ตุลาคม
วัตถุประสงค์ก็เพื่อค้นหานักกีฬาหมักล้อมดาวรุ่งมุ่งสู่มืออาชีพ
โดยเปิดรับนักกีฬาฝีมือระดับหนึ่งดั้งจากทั่วประเทศนะครับ
ก่อนคัดเหลือ สิบหก คนสุดท้ายไปดวลหาสุดยอดฝีมือเพียงหนึ่งเดียว
ที่จะได้ประลองกับแชมป์เก่าอย่างพงศการสอนอารา
นักหมักล้อมฝีมือระดับสี่ดั้งในรอบชิงชนะเลิศครับ